มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นกรณีคนร้ายยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็พนักงานคนนี้เนี่ยเขาเสียชีวิต ตำรวจจับตัวคนร้ายได้ ค่ะ
คนร้ายบอกว่าก็หน้าพนักงานคนนี้ไปคล้ายกับคู่อริ
ที่เคยไปยิงรุ่นพี่เขาเขาก็เลยมาแก้แค้น
เป็นลักษณะของการล้างแค้นแค่หน้าคล้ายแต่เขาไม่ใช่

สุดท้ายตำรวจก็นำตัวคนร้ายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

นำตัวผู้ต้องหาคือนายเกียรติศักดิ์สืบประยูนอายุ ยี่สิบสาม ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
กรณีร่วมกับพวกใช้อาวุธปืนยิง
นายพดุงสิทธิ์ยิงรำพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ภายในปั๊มน้ำมันปตทสาขาสุวินทวงศ์
ใกล้กับซอยสุวินทวงสี่สิบเขตน้องจอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้ต้องหาพร้อมพวก
ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดเอาไว้
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่
จากนั้นเนี่ยนายเกียรติศักดิ์เดินตรงเข้าไปในร้านเลยค่ะ
ใช้ปืนจ่อยิงนายพดุงสิทธิ์หกนัด
แล้วก็หนีไปกับนายสิทธิศักดิ์ศรีสุวรรณ
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ซึ่งนายพดุงสิทธิ์ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพตามขั้นตอน
แล้วก็นำผู้ต้องหาไปขอขมา

คือเขาไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลยค่ะ
นี่ก็เป็นภาพวินาทีที่ขอขมา
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตัวบอยถูกฆ่าถูกกระทำ โดย

เดียวแล้วตัดสินใจชีวิตเขาเลย มัน มันมันเหมือนกับ
แขวนคอทั้งเป็น ไม่รู้จะพูดอะไร
แต่ก็ให้อภัย
มันเรียกอะไรกลับคืนมาไม่ได้
ต้องเป็นไปตามกฎหมาย รองรับกัน ในสิ่งที่กระทำ เนี่ยแหละค่ะก็
พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แหมมันยิงผิดตัวแค่เขาหน้าคล้ายเนี่ยนะ

บอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยได้เจอนายพดุงสิทธิ์คนที่เสียชีวิตนะคะ
หน้าเขาไปคล้ายกับนายโจ๊กนักเรียนอาชีวะคู่อริ
ที่เคยยิงในโรดเพื่อนรุ่นพี่เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็เลยชวนเพื่อนไปก่อเหตุเหมือนกับเป็นการแก้แค้น
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาในเกียรติศักดิ์ ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
โดยไตรตรองไว้ก่อนด้วยนะคะแล้วก็ร่วมกันมีและพกพาอาวุธ
เข้าไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรส่วนคนที่ร่วมกระทำความผิด
ยังหลบหนีอยู่นะคะคุณผู้ชมตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัว